เรียนท่านประธานครับผมรังสิมันต์โรมสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรบัญชีรายชื่อก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา
จริงๆประเด็นที่ผมชี้แจง เป็นประเด็นที่ถูกพูดถึงไปแล้ว
แต่เนื่องจากว่ายังมีสมาชิกรัฐสภานะครับบางท่านได้หยิบยกมาอภิปราย
ดังนั้นการพูดอภิปรายของผมในรอบนี้จะใช้เวลาอย่างกระชับและให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันนะครับ
ประเด็นแรกครับในเรื่องที่พูดถึงกรณีหุ้น ไอ ที วี
ต้องเรียนต่อท่านประธานครับว่าเรื่องนี้สามารถแบ่งการชี้แจงออกเป็นสามข้อครับ
ประการแรกนะครับ กระบวนการที่กำลังดำเนินการอยู่นะครับ ต่อท่านพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกล
กระบวนการที่กำลังเกิดขึ้นนี้ณวันนี้ยังไม่สิ้นสุดเลยครับ
ยังอยู่ในระหว่างกระบวนการ ซึ่งถ้าพูดกันอย่างตรงไปตรงมา
และสามารถถูกเสนอชื่อเป็นนายกรัฐมนตรีมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า ประกอบมาตรา แปดสิบแปด ของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยได้
นี่คือหลักการที่ผมคิดว่าทุกฝ่ายทุกคนต้องยอมรับร่วมกัน

ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ตอนที่จะต้องมีการเลือกนายกรัฐมนตรี
ระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องขออภัยที่เอ่ยนามบุคคลภายนอก
กับคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจต้องขออภัยที่เอ่ยนามบุคคลภายนอก
ณวันนั้นเราก็มีการลงมติในเรื่องนี้ได้อย่างเป็นปกติครับ
ทั้งทั้งที่ถ้าเราจำกันได้
การลงมติในเวลานั้น
คุณธนาธรถูกสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่แล้วด้วยซ้ำ
แต่ในเวลานี้ คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ยังไม่ถูกสั่งอะไรเลยครับ
จะอาจจะมีกระบวนการ ในการดำเนินการ
แต่ถึงที่สุดณเวลานี้
ที่เรากำลังปฏิบัติหน้าที่ในการเลือกนายกรัฐมนตรี
คุณพิธามีสิทธิที่ชอบทำ
และมีสิทธิตามรัฐธรรมนูญทั้งหมดทั้งสิ้น
ด้วยเหตุผลเหล่านี้ครับท่านประธานครับ

ว่าบรรดาเรื่องที่มีการหยิบยกมา
ไม่สามารถใช้เป็นเกณฑ์ในการพิจารณาได้ว่า
คุณพิธาไม่สามารถดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้
ตกลงแล้วที่มีการอภิปรายกันมา
เป็นเพราะคุณพิธาคือหัวหน้าพรรคก้าวไกลใช่ไหมครับ
เราถึงไม่สามารถที่จะปฏิบัติอย่างที่ปีหกสองเขาทำกันได้
ตอนปีหกสองประเด็นเหล่านี้ไม่มีเลยครับ
ดังนั้นพรรคก้าวไกลเราจึงคาดหวัง
ว่าเราจะมีการปฏิบัติอย่างที่เคยได้ทำตอนปีหกสอง
และสุดท้ายท่านประธานที่มีการพูดถึงกัน
ว่าการกระทำของเราทั้งหลายแหล่นะครับ
เป็นการกระทำที่ล้มล้างการปกครอง

การล้มล้างการปกครองที่ผมเห็นมาชั่วชีวิตที่อายุ สามสิบเอ็ด ปีเนี่ย